จะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระขอพร
ท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมากราบไหว้ขอพรมาทำบุญกันอย่างมากมายครับ
จุดที่นิยมนะคะก็คือการที่จะไปไหว้พระแต่ต้องขึ้นบันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น
กี่ขั้นนะ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นคุณคะ ต้องใช้พลังกายพลังใจอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เมื่อไปถึงเราก็จะได้ไปกราบไหว้พระพรมภูมิปาโลพระพุทธรูปองค์สีขาว
ลักษณะสง่างามแล้วก็ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยปฏิสถานอยู่บนยอดเขาภูสิง
ยอดเขานี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามร้อยสี่สิบหกเมตรนะคะเรียกว่ามีพุทธลักษณะที่สวยงาม
สมส่วนมากที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย เสร็จแล้วค่ะเราก็ไปเดินรอบลานธรรมขนาดใหญ่ที่สร้างคล้ายๆกับ
แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์รอบอำเภอสหสคันด้วย
ถ้ามองลงไปนี่นะคุณผู้ชมเราจะเห็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตาจนกระทั่งมองเห็นเขื่อนลำเปล่า
เป็นเขื่อนขนาดใหญ่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ
ที่ภูสิงศ์อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสินก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์
ที่ได้รับความนิยมจากสายบุญเลย สวยจังมีค่ะเป็นพญานาคสีชมพู
มีอะไรแปลกเก๋ให้เราได้ไปชมให้เราได้ไปดูกันมากมายทีเดียว
เพราะฉะนั้นไปกันได้นะในวันหยุดวันไหนที่ทุกคนสะดวก
แล้วก็สบายใจได้ตรงที่ว่าเขาก็มีจุดคัดกรองดูแลอย่างเข้มงวด
แต่ที่สำคัญตัวเราเองก็ต้องดูแลแล้วก็ปฏิบัติตามกฎในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือให้สะอาดด้วยท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ก็ต้องทำแบบนี้ละค่ะ